งมหาหลักฐาน ใช่เพราะเมื่อกี้คุณอาชญาพูดเนี่ย

ใช่ การงมเกิดขึ้นเมื่อวาน
ถูกต้องค่ะการงมหาเกิดขึ้นเมื่อวานนี้

ขวดไว้ที่หายไปอยู่ในแม่น้ำเจ้าพญาเนี่ยนะคะ
เรือลำนี้เป็นเรือสำหรับคนตกปลาแหละ
แต่ว่าเป็นเรือที่ติดตั้งพวกอุปกรณ์

ในการสแกนหานี่โอ้โหเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะ
เพราะเอาจริงนะเรื่องนี้เรื่องการดื่มเครื่องดื่มบนเรือเนี่ย
คือก่อนหน้านี้ปอเคยออกมาบอกไว้ว่า
ที่ร้านอาหารบ้านตานิดมีการดื่มวาย
แล้วก็ลงเรือก็มีการดื่มแชมเปญ

ทีนี้คนเขาก็เอาคลิปมาอย่างคลิปอ่าเนี่ยคลิปกระติกเนี่ย
ในมือขวาก็ถือเป็นแก้วทรงสูงที่ใช้ดื่มแชมเปญ
ส่วนคลิปของคุณตังโมที่แบบว่าเปิดเพลงร้องเพลงอยู่บนเรือ

งั้นสองเครื่องดื่มทั้งวายทั้งแชมเปญเนี่ย

แต่ทำไมไม่มีรายงานว่าพบขวดเครื่องดื่มทั้งสองชนิดเลยล่ะ
ทั้งที่เจ้าของอู่เรือคุณอะไรนะคุณบอล
คุณบอลบอกว่าไม่ได้ทำความสะอาดเรือแม้แต่นิดเดียว

เพราะว่าพิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจสอบเรือช่วงแรกเนี่ย
จำได้ไหมเจอแก้วแค่ใบเดียว
ใช่ค่ะทีนี้ทางพนักงานสอบสวนพิสูจน์หลักฐาน

เอาเรือแบสโบ๊ทออกไปสแกนนะ
หาวัตถุที่อยู่ใต้น้ำเพื่อไปดูซิ
แล้วก็เอาวัตถุนั้นไปงมมา
ซึ่งเขาจะเอาไปเทียบเคียงกับแก้ว
แล้วก็ขวดวายที่หายไปว่ามันจะมีร่องรอย
เรื่องแบบยาเสพติดยากล่อมประสาทไหม

ถ้าทนายตั้มบอกว่ามีบุคคลปริศนาแชทมาหา

ใช่ทีนี้ก็เลยต้องไปตามหาหลักฐานนั้น
นี่เป็นภาพตอนเย็นของเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม
ตำรวจน้ำเนี่ยนะคะเขาก็เอาเรือยางมา
มากันห้านายแล้วก็มีชุดสืบสวนเนี่ย

สแกนพิกัดนะตรงท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ซึ่งเขาก็เอาเครื่องโซน่ามาสแกน
สแกนจนไปเจอว่าใต้น้ำเนี่ยมันมีวัตถุบางอย่าง วัตถุต้องสงสัยครับ
ลงไปเลยลงไปงมค้นหาวัตถุพยานใต้น้ำ
คืออยู่ห่างจากท่าเรือสักประมาณห้าสิบเมตรอะค่ะ
แล้วงมไม่นานนะคุณผู้ชมประมาณสิบนาทีนี่
ได้มาละถุงแรกที่คุณผู้ชมเห็นเป็นถุงลักษณะสีเทาๆ ไม่ได้แบบทึบนะเป็นถุงใสๆหน่อย ขุ่นๆหน่อยแล้วเห็นไหมคุณครับ นี่นี่ เนี่ยเออ
กับเป็นขวดขวดอะไรสักอย่างทรงสูงครับเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นคำถามว่า
เอ๊ะนี่ใช่ขวดวายหรือเปล่า ใช่ค่ะ เหมือนมีน้ำหนักด้วยนะ
แล้วพอได้มาถุงหนึ่งหลังจากนั้นนักประดาน้ำก็ลงงมค้นหาอีกรอบหนึ่ง
อันนี้ตอนที่ลงไปงมเนี่ยนะคะใกล้กับจุดเดิมเลย นี่อะไรฮะ
เจอเป็นวัตถุบางอย่างเขาบอกว่าขนาดมันใหญ่กว่าฝ่ามือ
ไม่ชัดเจนเหมือนกันว่ามันคืออะไรทีนี้ก็ส่งขึ้นให้บนเรือ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนำส่งพิสูจน์หลักฐาน แล้ว จุดที่สามค่ะคุณผู้ชม
ห่างจากจุดแรกจุดสองเนี่ยประมาณห้าเมตรสิบเมตรเขาก็ลงไปงม
ปรากฏว่าก็ไปเจอถุงพลาสติกใสเจอขวดพลาสติก
แล้วก็มีทรายน่ะอยู่ข้างใน ส่วนอีกจุดหนึ่งคือจุดที่สี่อยู่ใกล้กับสะพานพระรามเจ็ด ครับ
จุดนี้นะไม่มั่นใจว่าเจ้าหน้าที่ได้วัตถุได้อะไรมาหรือเปล่า
คือก็มีการงมค้นหาอยู่สักระยะหนึ่งเลยนะคะ
สรุปนะลงสี่จุดได้มาสามจุดชัดแน่อยู่แล้ว
เมื่อกี้ได้เห็นภาพกันไปแล้วนะฮะ
แล้วเดี๋ยวต้องไปดูไงว่าสามจุดที่ได้มาต้องเอาของทั้งหมดเนี่ยไปตรวจพิสูจน์ดูซิ
ว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับคดีบ้าง
อันนี้ถือว่าเป็นหลักฐานอีกหนึ่งหลักฐานที่สำคัญนะคุณนะ

มันเป็นขวดวายมันเป็นแก้ววายจริงแล้วถูกโยนทิ้งลงมาในแม่น้ำเนี่ย
ถามว่าใครโยนและเป็นการทำลายหลักฐานหรือไม่
และให้ตรวจเจอว่าเป็นแบบโอ้โหยาอะไรยากล่อมประสาทอะไรต่างเนี่ย
แต่เอาจริงคุณมันก็พูดยากไงไอ้พวกยาพวกนี้
พอมันไปอยู่ใต้แม่น้ำแล้วมันก็อยู่หลายวันแล้วด้วย
ไม่แน่ถ้ามันอยู่ในถุงมันติดเป็นคราบอยู่
แต่มันมีประเด็นนะที่คนเขาบอกว่าแบบโอ้โหทำไมตำรวจเพิ่งมางมอะไรกันตอนนี้
จนมันผ่านมาตั้งเป็นอาทิตย์กว่าแล้วค่ะ
เป็นคำถามว่าที่ผ่านมางมอะไรกันอยู่
ถึงได้มางมน้ำใต้น้ำตอนนี้
ใช่ค่ะแต่เอาเป็นว่าเมื่อวานนี้
พอประมาณสี่โมงสี่สิบที่ลงไปงมได้ของมาทั้งหมดแล้ว
ประมาณหกโมงกว่าเนี่ยนะ ทางเจ้าหน้าที่เนี่ย
เขาก็บอกว่าเอาของทั้งหมดที่ขึ้นมาเนี่ยนะ
นักข่าวของเราสังเกตเห็นว่าเจ้าหน้าที่เขาก็ถือถุงกระดาษ
แล้วก็มีวัตถุบางอย่างอยู่ในถุงกระดาษด้วย
ก็เป็นอันว่าเอาของทั้งหมดมาที่นี่เลยค่ะ
ที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ทีนี้คุณพอมันเป็นกรณีที่แบบแก้ววายขวดวาย
ถ้าเกิดเอาทิ้งน้ำจริงเนี่ยเราก็อยากรู้ไงว่ามันจะไปเก็บหลักฐาน
ไปตรวจหลักฐานอะไรถ้าเกิดเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะ

ถามอาจารย์ออสรองศาสตราจารย์วีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อาจารย์บอกว่ากรณีที่แก้ววายมันหล่นลงไปในน้ำเนี่ยนะ
ถ้าเกิดจะไปตรวจลายนิ้วมือมันยาก
มันยากเพราะว่ากระแสน้ำมันทำลายลายนิ้วมือไปแล้ว

แต่ถ้าเกิดว่าในขวดวายเนี่ยมีการปิดฝาก็สามารถที่จะตรวจ
ไปตรวจพวกสารปนเปื้อนที่มันอยู่ในวายได้ด้วยเหมือนกัน
ตรวจได้หมดเลยนะคุณไม่ว่าจะเป็นกลุ่มยานอนหลับ

แม้ว่าจะมีน้ำของแม่น้ำเจ้าพญาปนอยู่ในขวด
อันนี้ก็สามารถตรวจได้เหมือนกัน
ส่วนเมื่อวานมีอีกเรื่องหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรือของกลาง
การย้ายเรือของกลางเกิดขึ้นนะคุณนะ
ใช่ค่ะเกิดขึ้นตอนประมาณทุ่มนึงนะ
เขาเอารถกระบะมาที่แขวงทางหลวงชนบทนนทบุรี
อยู่ใต้สะพานเจษฎาบดินคุณผู้ชมตรงจุดนี้ค่ะ
คือก่อนหน้านี้ตำรวจนะเอาเรือสปีดโบ๊ทลำที่เกิดเหตุเนี่ยนะ
เอามาฝากจอดไว้ตรงนี้ ใช่ฮะ
แล้วทีนี้ค่ะเขาก็มีการประสานจากทางตำรวจเนี่ยนะ
ให้มาลากเรือนี้เอาไปจอดเก็บรักษาเอาไว้
ที่กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี ครับ

เพราะว่าจุดตรงนี้ใต้สะพานเจษฎาบดินเนี่ย
ไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแล

คือมันตักแดดตักฝนอยู่ด้วย
มีแค่ผ้าคลุมนิดหน่อย

จริงก็ควรไปเก็บเอาไว้อยู่ในที่ที่ปลอดภัย

ว่าถ้าไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้อะไรเนี่ยนะ
เจ้าหน้าที่ส่วนงานที่เกี่ยวข้องก็คงต้องยึดต่อไปนะฮะ